เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
มีอุบัติเหตุหนุ่มวัยยี่สิบสี่ปีขับรถกระบะพุ่งชน
รั้วของบ้านเรือนประชาชนที่สุพรรณบุรีจนพังเสียหายนะครับ
สาเหตุนั้นคาดว่าเกิดจากพวงมาลัยล็อกนะครับ
โชคดีที่อุบัติเหตุในครั้งนี้คนขับได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตำรวจสพอูทองและกู้ภัยจากนาราย
เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุบนถนนสายอูทอง
วัดเขาพระศรีสันเพชรยารามอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ที่เกิดเหตุพบรถกระบะอิซูซูสีบรอนเงิน
พุ่งชนรั้วบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ริมถนนพังเสียหาย
ส่วนหัวของรถกระบะมุดเข้าไปภายในรั้วบ้าน
และยังชนป้ายบอกแหล่งท่องเที่ยวและท่อน้ำประปาแตก
จนน้ำไหลเจิ่งนองเต็มถนน
นายสุธิศักดิ์เกิดสมนึกอายุ ยี่สิบสี่ ปี

ก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถไปรับพี่ชายที่ศูนย์บำบัดแห่งหนึ่ง
แต่จู่ก็มีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งขับออกมาจากซอย

แต่พวงมาลัยเกิดล็อกจึงไม่สามารถควบคุมรถได้
พุ่งชนป้ายและรั้วบ้านจนพังเสียหาย
โชคดีที่นายสุธิศักดิ์คนขับรถได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น

เสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าช่วงหลักกิโลเมตรที่ สี่สิบแปด ถนนบางนาตราด
ในพื้นที่อำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า

ส่วนนายวิทยาเคนมาอายุ สี่สิบเก้า ปี คนขับรถกระบะ

กู้ภัยจึงทำการประถมพยาบาล
และพบว่าอยู่ในอาการมึนเมาพูดจาไม่ค่อยจะรู้เรื่อง
แต่ก็ยอมรับว่าได้ดื่มสุรามาจริง
นอกจากนี้ยังพบว่ารถกระบะคันนี้
ได้ถอยชนชายอายุ หกสิบหก ปีได้รับบาดเจ็บฟันหน้าหัก
ซึ่งขณะที่ผู้บาดเจ็บกำลังปั่นจักรยานเพื่อกลับบ้าน
จู่เห็นรถกระบะที่เสียหลักชนเสาไฟฟ้า

และควบคุมตัวคนขับรถกระบะเอาไว้ได้
เบื้องต้นตำรวจควบคุมตัวคนขับรถกระบะ
ไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกาย

ขณะรถเก๋งพุ่งชนเกาะกลางแบรีเออร์
บนถนนช่างแสงตะบนบ้านเกาะ

ขับพุ่งเข้าชนเกาะกลางจุดเดิม
ทำให้รถเสียหลักพลิกตะแคงข้าง

ทำให้ผู้ขับขี่ตอนกลางคืนมองไม่เห็น
ชาวบ้านในตะบนบ้านเกาะระบุว่า

นับแต่นั้นมาก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง

วอนให้เจ้าหน้าที่รัฐเร่งรื้อออก
หรือเพิ่มสัญญาณไฟจราจรให้ชัดเจนก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นอีก